ส่วนที่ประชุมครมในวันนี้คุณผู้ชมมีผลการประชุมครม.
ที่เป็นข่าวดีสำหรับข้าราชการนะคะ
ปรากฏว่ามีการเคาะให้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม

คุณผู้ชมคะก็จะได้วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ที่เป็นฟันหล่ออยู่เนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งวันนะคะ
สำหรับข้าราชการนะคะก็จะหยุดยาวไปเลยค่ะ

โอ้โหข้าราชการนะแต่ว่าเอกชน ไม่ได้หยุดนะ ข้าราชการ นะคะ
ก็จันทร์ที่สามสิบเอ็ดเป็นวันหยุดกรณีพิเศษ
หยุดเฉพาะข้าราชการนะคะภาคเอกชนกับธนาคารไม่หยุดนะคะ
เพราะฉะนั้นหยุดยาว หก วันตั้งแต่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม
ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าจะได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะคะ
ศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ
พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
อันนี้หยุดทั้งข้าราชการเอกชนและธนาคารนะคะ
เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม และวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม

จันทร์ที่สามสิบเอ็ดเป็นวันหยุดกรณีพิเศษหยุดเฉพาะข้าราชการนะคะ
แล้วก็อังคารที่หนึ่งสิงหาคมเป็นวันอสานหบูชา
อันนี้ก็หยุดทั้งข้าราชการเอกชนและธนาคารนะคะ
ที่สองสิงหาคมเป็นวันเข้าพรรษา
หยุดเฉพาะข้าราชการค่ะภาคเอกชนกับธนาคารไม่หยุด
โอ้โหแหมรู้ช้าไปนิดนึงนะคะ

แต่ว่าจะไปไหนมาไหนก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพ